ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั้น
ถือว่าเป็นประเด็นหลักระดับโลกนะคะที่มีการคุกคามชีวิตมนุษย์ค่ะ
รวมไปถึงนะคะถือว่าเป็นประเด็นที่สั่นคลอนมากๆ
และปฏิเสธไม่ได้ว่ามลพิษในอากาศหรือว่าก๊าซคาร์บอนเอง
เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ
หม่อมหลวงดิษปนัดดาดิศกุลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์
ท่านระบุไว้นะคะว่าด้วยประสบการณ์ปลูกป่าปลูกคนเกือบ สี่สิบ ปี
ในการฟื้นฟูป่าอนุรักษ์ที่โครงการพัฒนาดอยตุงเนี่ยได้มีการทำมา
มีความเชี่ยวชาญพอสมควรนะคะ
จึงได้มีการนำความเชี่ยวชาญดังกล่าวนี้ค่ะมาปรับใช้ในชุมชน
ด้วยความร่วมมือกับภาครัฐแล้วก็เอกชนรวมทั้งชุมชนนะคะ
ในการริเริ่มโครงการจัดการคาร์บอนเครดิตในป่า
เพื่อพัฒนาที่ยั่งยืน
โดยเชื่อว่านะคะคาร์บอนเครดิตเนี่ยเป็นกลไกที่ตอบโจทย์ในการดูแล
พร้อมกับดูแลชุมชนแล้วก็ดูแลป่าด้วยเพื่อให้ชุมชนดูแลป่า
แล้วก็มีการช่วยลดการสูญเสียพื้นที่ป่า
ลดอัตราการเกิดไฟป่าให้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ
รวมไปถึงการมีส่วนช่วยในการบรรเทาปัญหาคนว่างงาน และก็หนี้ครัวเรือนที่เพิ่มสูงขึ้น
ในขณะเดียวกันค่ะก็ยังสามารถช่วยภาคเอกชนในการชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการดำเนินธุรกิจได้อีกด้วยนะคะ
เพื่อเป็นการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยออกมาสู่ชั้นบรรยากาศค่ะ
โดยใช้ป่าไม้ซึ่งป่าไม้เนี่ยจะเป็นแหล่งกักเก็บแล้วก็ถือว่ามีประโยชน์ทั้งทางตรงทางอ้อม
ต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็เป็นแหล่งต้นน้ำรวมทั้งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตต่างๆด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการคงไว้ซึ่งความหลากหลายทางชีวภาพในผืนป่า
ขณะเดียวกันค่ะหากได้มีการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างถูกต้อง
ให้คนอยู่กับป่าอย่างสมบูรณ์หรือว่าอยู่กันอย่างสมดุลแล้วเนี่ย
ป่าก็จะสามารถเป็นแหล่งรายได้ให้ชุมชนให้กับประเทศต่อไปได้
เพราะฉะนั้นการนำประสบการณ์ดังกล่าวนี้มาขยายผล
เพื่อร่วมส่งเสริมคุณภาพชีวิตของชุมชนในป่า
แล้วก็มีการแก้ปัญหาร่วมด้วยในเรื่องของการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม
ไปในตัวของชุมชนสังคมแล้วก็ประเทศชาติต่อไปด้วยค่ะ